ทางทีมข่าวไทยรัฐทีวียังอยู่ในพื้นที่อุทยาน
แห่งชาติแก่งกระจานนะคะไปแกะรอยคดีฆาตกรรมอำพราง
นายพรจีรักจงเจริญหรือว่าบิลลี่ซึ่งเป็นนักเคลื่อนไหวชาวกะเหลี่ยง
โดยวันนี้เสนอเป็นตอนที่สองแล้วค่ะ หลังจากที่บิลลี่ได้หายตัวไป
แล้วก็พบชิ้นส่วนที่พิสูจน์ว่ามีการเสียชีวิตอยู่ภายในอุทยานนะคะ ติดตามจากรายงานค่ะ
เพราะเขาบอกว่าเขาไปเรียกร้องสิทธิ์ให้ปู่เขาพาปู่ไปร้องศาลปกครองกลางที่กรุงเทพ จะทำให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องไม่พอใจเขามากเลยถ้าจับตัว
เขาได้เมื่อไหร่จะไม่ปล่อยให้เขามีชีวิตรอดกลับบ้าน
บินสำรวจ หก จุด เพื่อจำลองเหตุการณ์จากภาพมุมสูง
จากจุดที่จับกลุ่มนายพรจีรักจงเจริญหรือบิลลี่
นักเคลื่อนไหวชาวกะเลียงบ้านปุ่งลึกบางกลอยที่ด่านเขามะเร็ว
จนถึงจุดที่พบถังแดงใต้สะพานแขวน
รวมถึงหน่วยพิทักษ์อุทยานห้วยคมกริต
ที่คาดว่าจะมีการนำรถจักรยานยนต์ไปซ่อนพลาง
เพื่อดูว่าพยานหลักฐานที่มีเจือสมกันหรือไม่
เพราะบิลลี่ถูกจับและพบชิ้นส่วนกระโหลกที่แสดงว่าตายในหน่วยงานของรัฐ
แต่อุปสรรคคือระยะเวลาที่ผ่านมากว่า ห้า ปี
หลักฐานอาจถูกทำลายและความยุติธรรมจะล่าช้า
ได้เห็นที่มันใกล้แล้วก็มันชัดเนี่ยมันชัดเจนขึ้นนะครับ ถึงเส้นทางมันมันทำให้เราสามารถมองภาพแล้ว วิเคราะห์สถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นได้ นะครับ ก็เป็นผลดีซึ่งเรา
จะเอาส่วนนี้ไปทำการเชื่อมโยงกับคำให้การ แล้วนำไปวิเคราะห์นะครับ เกี่ยวกับเส้นทางซึ่งเราเชื่อว่าน่าจะมีการ กระทำความผิด
ไปเมื่อห้าปีก่อนเพื่อนชาวกะเหลี่ยงของบิลลี่
บอกกับทีมข่าวไทยรัฐเจาะประเด็นว่า
เขาปูพรมพร้อมกับเจ้าหน้าที่อุทยานและตำรวจเพื่อตามหาบิลลี่
จากจุดที่นายชัยวัดลิ้มลิขิตอักษรให้การว่าปล่อยตัว
เว้นเพียงที่ห้วยคมกริตพื้นที่สงวนสภาพธรรมชาติ
ที่อนุญาตเพียงเจ้าหน้าที่เท่านั้น
ใต้ไปแล้วก็สามารถขึ้นพะเนินทุ่งได้ พะเนินทุ่ง พะเนินทุ่งซึ่งก่อนขึ้นถึงถึงตรงดอยยอดพะเนินทุ่งเนี่ยมันก็จะมีแยกปฏิบัติการหน่วยย่อยแหละแล้วก็ จุดจิ๊กซอว์เราก็คือสนใจที่แยกห้วยคมขิก ที่ด่านห้วยคม อืม
ห้วยคมกริจเป็นโครงการปลูกพืชให้ช้างสร้างอาหารให้สัตว์ป่า
เพื่อป้องกันไม่ให้สัตว์ป่าออกหากินนอกพื้นที่
จึงมีความอุดมสมบูรณ์เป็นอย่างมาก
การเดินทางจากแยกหนองมะค่าไปยังห้วยคมกริต
ต้องผ่านด่านสามยอดและด่านบ้านกลาง
เส้นทางที่คดเคี้ยวมีการขุดแหล่งน้ำแปลงย่าสัตว์จำนวนมาก
ทีมข่าวไม่เชี่ยวชาญเส้นทางมากนักจึงใช้เวลากว่าหนึ่งชั่วโมง
ข้อมูลนี้สอดรับกับสำนวนการสอบสวนของตำรวจภูธรภาคเจ็ด
ว่าหลักฐานกล้องวงจรปิดพบรถอุทยานที่รับตัวบิลลี่
ใช้เส้นทางนี้ในเวลาประมาณ สิบหกนาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกา
ก่อนจะกลับออกมาในเวลาไม่ถึงยี่สิบนาฬิกา
พันตำรวจเอกไตรวิทย์น้ำทองไทยอดีตหัวหน้าทีมสืบสวน
ตำรวจภูทรภาคเจ็ดยอมรับว่าเทคโนโลยีของตำรวจในขณะนั้น
ไม่สามารถระบุได้ว่าใครเป็นคนขับขี่
ตามหลักอาชญาวิทยาคดีบังคับให้ศูนย์หายหรืออุ้มฆ่า
เจ้าหน้าที่รัฐมักตกเป็นผู้ต้องสงสัยอย่างปฏิเสธไม่ได้
เพราะต้องมีการวางแผนเป็นขั้นเป็นตอนมีการเตรียมการให้ศูนย์หาย
แต่ทั้งหมดยังชี้ชัดไม่ได้จนกว่าพนักงานสอบสวน
จะรวบรวมพยานหลักฐานที่ไม่ใช่แค่เพียงพอฟ้องคดี
แต่ต้องเอาผิดผู้กระทำความผิดในชั้นศาลได้
เจ้าพนักงานรัฐเนี่ยมีอำนาจเห็นไหมครับ
มีกำลังมีอาวุธการวางแผนหรือการอุ้มฆ่าพวกนี้
มันก็จะต้องมีโอกาสหรือมี ความพร้อมหลายๆอย่างครับ
ที่ผ่านมาก็ก็มีตัวอย่างครับที่มี เจ้าหน้าที่รัฐมีส่วนเกี่ยวข้อง

การอุ้มฆ่าไม่ใช่จะเป็นจะต้องเป็นเจ้าที่รัฐทั้งหมดไป
แต่โอกาสมันจะมีมีมาก
ส่วนข้อสันนิษฐานที่ว่าบิลลี่ถูกอุ้มหาย
และอาจเสียชีวิตในอุทยานแห่งชาติหรือไม่นั้น
นักอาชญาวิทยาบอกกับเราว่า
พฤติกรรมของมนุษย์มักใช้พื้นที่ที่คุ้นเคย
กระทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งเพื่อให้มั่นใจว่า
ไม่มีใครรู้เห็นหรือมีหลักฐานเอาผิดได้

ก็ไม่ได้ชี้ชัดว่าเจ้าหน้าที่เป็นคนทำ
อาจจะเป็นมือที่สามหรือคนที่อยู่ในพื้นที่
คดีนี้จึงเป็นการท้าทายกระบวนการยุติธรรมของไทย
ปีกับการหายไปของบิลลี่รักจงเจริญ
ครอบครัวยังคงจับตามองว่ากระบวนการยุติธรรมของไทย
จะสามารถคืนความยุติธรรมให้กับครอบครัวรักจงเจริญได้หรือไม่
หรือคดีนี้จะยังคงเป็นเงื่อนงำต่อไป
ณัฐชัย เลาหบุตรถ่ายภาพ วิมลวรรณธรรมภักดี